กลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะในเบรกสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่คุยกันมาสามวันนะมันน่ารักมากเลยนะคะ

แล้วที่สำคัญเลยหัวใจเขาตอนนี้นี่เป็นสีชมพูเป่งปัง
เพราะว่าให้โฟกัสไปคนเดียวมดตายล้านตัวเลยอะไรขนาดนั้นน่ะ
แล้วก็รวมถึงอะไรอย่างอื่นในชีวิตมันลงตัวมันลงตัวเยอะพี่มันลงตัว คือแบบเป็นคำตอบที่ดูมีความสุขมาก เอาถ้างั้นถามเลยว่า ครับ
เป็นสเปคเลยไหมความคิดเขาเป็นสเปคผมคือเขาเป็น
คนที่ค่อนข้างจับต้อง
เฉพาะสิ่งที่มีความหมายคือว่าเราเป็นคนยังไงเขาโอเคกับสิ่งอย่างนั้น เขาเป็นคนคือพุ่งผมก็คนแบบ
เดียวกันคือเขาเป็นยังไงผมก็เป็นอย่างนั้น ตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ว่าสมมติตอนนี้เป็นแฟนเจมส์แต่อยากได้ในสิ่งที่

ความเปลี่ยนคาดหวังว่าผมจะเป็นคนแบบไหนในอนาคต
อย่างเช่นแบบวันหนึ่งเธอต้องเป็นเศรษฐีนะเว้ย

ต้องมีรถให้เราเธอต้องมีลูกให้เราสองคน

เออเป็นแบบเธอเนี่ยก็ก็โอเคนะ

เฮ้ยก็น่าจะเจ๋งเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นแบบเธอเป็น

คือผมพูดง่ายๆเลยพี่ผมผมชอบเอาใจแฟนมากๆแต่
แต่บางแฟนบางคนจะชอบคิดว่าผมเป็นคนไม่มีความเป็นผู้นำ
เพราะว่าแล้วแต่ผู้หญิง โอ้แล้วแต่ผู้หญิงแต่
จริงแล้วเปล่าผมก็คิดเองได้คิดได้แต่ว่าผมอยากให้เขาทำอะไรตามใจชอบเขามากกว่า
ใจเขามากกว่า เอาอย่างนี้ถ้ามีให้เลือกเป็นคนติดแฟนเป็นคนกลัวแฟนเป็นคนอวดแฟนคุณคืออะไร?
แล้วก็อีกความกลัวของผมที่มีมากที่สุดคือกลัวแฟนไม่รัก จริงๆผมผมกลัวแฟนไม่รักมากเลยนะ
แต่ผมจะรู้ว่า แต่พอเสมอต้นเสม นี่พูดมาทั้งหมดคุณดีมากเลยนะ

อยู่ที่บ้านเนี่ยช่วยอัดช่วงนี้

สมัยนั้นผมอยู่อังกฤษผมไม่ยุ่งกับแฟนผู้หญิงเลย
เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากจะมีแฟนตอนรู้สึกว่าผมพร้อมจะมี
เพราะตอน สิบสาม สิบสี่เนี่ยผมแบบตอนนั้นผมเงินเรื่องเงินเนี่ยมาก่อนเลย
อยู่อังกฤษเนี่ยผมเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์

ผมก็คิดได้ว่าแฟนไม่ต้องมีหรอก
มีเฉพาะเตอตอนไปเที่ยวหรือว่าไปเจอคนนึงก็หยอก

ถามตัวเองนะเคยคุยกับตัวเองมามาว่าแบบว่า คุยตัวเองบ่อย

ยังไง โฟกัสเนี่ยเขาจะมีฉายาตัวเองคือเป็นฮิป
เงี้ยครับ คือน้องเขากินเก่ง คืออะไรอะ อ๋อ

แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายแบบนี้เนี่ย นี่ตอนแรกจะถามต่อว่าแบบเคยเห็นใน ไอ จี ไงแคปชั่นแต่ละอย่างอย่างเงี้ยมันแบบมันดู หวานเวอร์มากแต่เมื่อกี้แค่สวัสดีครับเงียบๆโอ๊ย ขนลุกเบาหวานขึ้นน้ำตาลขึ้น หวาน พี่ไอ้อย่าเพิ่งเกลียดผมสิ
เขามีแฟนเป็นแบบผมสไตล์แบบรูปร่างหน้าตาก็ดูแบบค่อนข้าง
Hardcore อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออแต่สิ่งที่ถ้าจะปฏิ

เป็นความหวานในการพูดมากกว่า เออ ควรจะพูดกับเขาดีๆพูดให้เขารู้สึกดีให้เขาอารมณ์ดีไงเพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาเองทำงานมันเหนื่อยใน moment โอ้ย หวาน

รู้รอดไม่รอดให้มันรู้กันอีกทีอะไรก็ไม่คง

เพราะว่าผมแค่ผู้หญิงเนี่ยผ่านมองสวยก็จริง

หรือไม่พูดถึงเรื่องนี้ให้แฟนหนักใจ อ๋อ

แล้วพอน้องโฟกัสได้มาปั๊บ

ได้เห็นตัวตนอีกมุมหนึ่งเลยอะ

ที่หลายคนไอว่าไม่น่าจะได้เห็นมุมนี้เท่าไหร่

มีผู้ชายแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักแบบนี้อยู่ด้วยเนาะ

มึงไม่ไปง่ำๆกับเพื่อนมึงเหรออะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ไม่งำงำวันนี้ไม่งำงำเหรอ วันนี้ไม่ งำงำเหรอ เอ้ ย
ผมก็ผมก็เลยจะกลายเป็นกลายเป็นไอ้แบบแบบเหมือน
ตัวไอ้ตัวน่ารักในแก๊งเพื่อนไปเลย
นะคะที่ Facebook Fanpage แม่บ้านประจันบานเข้าไปร่วม

ขอบคุณมากนี่วันนี้ทั้งเราสามคนขอตัวลาไปแง้มก่อนนะ
ใช่แล้วเจอกันใหม่นะครั้งหน้านะเวลาเดิมเลยนะจ๊ะกับรายการ
แม่บ้านประจัญบานลาไปแล้ว เงียบเงียบ เงียบ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ งามงาม งามงาม
เงี๊ยม
โปรดติดตามตอนต่อไป